ดิฉันก็ไม่ได้ไปกายกรรมที่ไหน

เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพาไปที่แรกที่จังหวัดบึงกาล

อร่อยมากที่นั่นเขาบอกว่าขายดิบขายดีจริงฮะ
โอ้โหมันไม่หันนะ มันไม่ได้หัน
ไม่หัน แต่มันหมุนไปหมุนมาแบบนี้เขาเลยเรียกหมูหันไง
นี่ครับพี่น้องชาวไทยเชื้อสายจีนนะครับเขาสั่งซื้อกันถึงที่เลยทีเดียว
เพราะอะไรเพราะว่าเขามาขายกันถึงที่ที่จังหวัดบึงกาลครับ
ขายอยู่ตรงไหนที่ร้านวงทองดิจิทัลถนนประสาทชัยตำบลบึงกาล
พ่อค้าขายหมูหันจากแก่งกระเบาจังหวัดมุกดาหารเดินทางมาขายถึงที่ถึงที่
บึงการนี่เลยทีเดียว เขานำเตาถ่านมาตั้งแล้วก็หันหมูซ้ายขวาซ้ายขวาหมุนติ้วติ้วติ้วติ้วอยู่ตรงนี้
เขาบอกว่าวันเดียวนะ ลูกค้าเนี่ยสั่งจองหมูหันของเขามากกว่าห้าสิบตัวแล้ว
ขายดีจริงโอ้โหเรียกได้ว่าตุดจีนปีนี้หมูตายเป็นเบื่อเลยครับ
เอ้าแต่ปกติชาวบึงการส่วนมากจะสั่งซื้อหมูหันจากต่างจังหวัดนะ
แล้วพ่อค้าคนนี้เขาไอเดียดีไม่ต้องไปสั่งซื้อต่างจังหวัดเดี๋ยวยกมาขายถึงที่เลยทีเดียว
ก็ได้รับความสนใจจากชาวไทยเชื้อสายจีนในพื้นที่บริเวณนี้เป็นอย่างมาก
รวมไปถึงประชาชนที่สัญจรผ่านไปผ่านมาก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยมาซื้อขาย
มาขอซื้อไปขายต่อก็มีเหมือนกันถามว่าราคามันแพงไหมราคาเท่าไหร่กันละเนี่ย
ขนาดเล็กนะเขาบอกว่าขายอยู่ที่ สองถึงสาม กิโลกรัมในราคาตัวละ หนึ่งพันสามร้อย บาท
นั่นคือตัวเล็กนะคือเขาจะเรียกลูกหมูมาแหละหมูหันนะครับ
ส่วนตัวใหญ่หน่อยจะขายในราคาตัวละ หนึ่งพันหกร้อย บาทอันนี้ผมว่าก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่
คือหมูหันมันกินได้ทั้งตัวใหญ่อย่างนี้ ใช่กินได้ทั้งหมู่บ้านอะ
กินกันได้ทั้งหมู่บ้านแล้วกินยันหูมันอะหางมันก็กิน กินได้ทุกส่วนแหละหมูอะ
คือต้องเล่าถึงตำนานว่าหมูหันเป็นอาหารมงคลของชาวจีนเขานะครับ
แล้วมันมีต้นกำเนิดมาตั้งแต่ราชวงศ์ราชวงศ์เซีย พูดอาจจะไม่รู้จักอะ
แต่มันคือในตั้งแต่สมัยปี สองพันหนึ่งร้อย ปีก่อนคือก่อนคริสตการอีกนะ
ชาวจีนเนี่ยเขามีความสามารถแล้วเขาเป็นเรื่องของการสืบต่อในเรื่องของการทำอาหารเป็นพันปี
แล้วเนี่ยหมูหันเนี่ยเขาเอามาเพื่อไหว้ฟ้าดินเคารพสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยนำเฉพาะลูกหมูนะ
ลูกหมูที่มันหย่านมมาแล้วเนี่ยเอามาย่างให้หนังกรอบเนื้อนุ่มและตามความเชื่อของชาวจีน
หมูเปรียบได้เป็นสัญลักษณ์ของความมีน้ำใจเอื้ออาทรความมั่งคั่งเต็มเปี่ยมไปด้วยโชคลาภและความสุขนั่นเอง
มาอาหมวย โอ้โหไปหาหมูหันกินดีไหมนะ โอ้น่ากินจริงๆเลย อยากกินไหมล่ะอาหมวย
คือหมูหันเนี่ยนะในแต่ละประเทศเนี่ยนะมันมันก็กินแตกต่างกันนะอย่างจีนก็กินอีกแบบนึงคือสูตรฮ่องกงเขาก็อีกแบบนึงนะ ใช่
หรือจะเป็นพวกไต้วงไต้หวันมันก็อีกแบบของไทยก็มีแล้วก็กินอีกแบบจะมีน้ำจิ้มที่มันเผ็ด
ก็จะเป็นคล้ายน้ำจิ้มที่มีพริกมีแบบซีฟู้ดอะนิดนึงคล้ายกัน แล้วในบางภูมิภาคกินกับน้ำจิ้มแจ่วด้วย
แล้วก็น้ำจิ้มหวานอะซีอิ๊วหวานอย่างเงี้ยก็มี แล้วแต่ ใช่อันนี้ก็แล้วแต่ใคร สุดยอด หวานนี่ก็แล้วแต่เลย
ที่เขาจะชอบทานกันว่าแบบไหนแต่ว่านี่เขาขายดีจริงในช่วงนี้
อีกอย่างนี้ขาดไม่ได้คืออะไรรู้ไหม หมั่นโถ อะไรคะ เออหมั่นโถกับหมูหันหรือหมั่นโถขาหมูอะไรอย่างเงี้ย